มาติดตามเรื่องของการเมืองและผมอยากจะถามคุณผู้ชมเหลือเกินว่า
คุณผู้ชมคิดว่าณตอนนี้เศรษฐกิจดีหรือเปล่า
ส่งมาบอกหน่อยหน้าจอทางไลน์แล้วก็เฟซบุ๊คไลฟ์
อยากรู้ว่าเศรษฐกิจดีตามที่เขาว่าหรือเปล่า
ใช่ค่ะเพราะว่าคือนายกบอกว่ามันไม่ใช่เศรษฐกิจไม่ดีนะ
คือนายกเนี่ยเพิ่งไปลงพื้นที่ที่สมุทรปราการ

ทุกคนก็รอต้อนรับนะเอาดอกไม้มามอบให้ส่งเสียงต้อนรับกันคึกคักมากเลย

ใจป่ะตลาดคนละ
ตัวจริงท่านหล่อ เดี๋ยวช่วยกันซื้อให้หมดนะข้างในอะ สาครับ มาด้วยใจนะคะนายก มาด้วยใจมาด้วยใจเพลงเขาร้องเพลงฟ้าแดงเลื่อม
ลงพื้นที่พบประชาชนที่สมุทรปราการแล้วก็นนทบุรี
ไปสำรวจชีวิตความเป็นอยู่เยี่ยมชมร้านค้าในตลาดพระประแดงค่ะ

อุ่นเสียงเชียร์ให้กำลังใจล้นหลามเลยนะคะ
พ่อค้าแม่ค้าที่เขารอมอบดอกกุหลาบให้
ซึ่งนายกก็กล่าวย้ำเหมือนทุกครั้งที่ลงพื้นที่แหละค่ะว่า
ลงมาดูปัญหามารับฟังปัญหาประชาชน

หลายคนบอกว่าค้าขายไม่ดีอ้าวไหน
ตกลงเป็นยังไงค้าขายเป็นยังไงบ้าง
พ่อค้าแม่ค้าเขาก็พูดกันเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่ามันขายไม่ค่อยดีจริง
นายกก็บอกว่าคือขายของไม่ดีขายของไม่ได้เนี่ย

แต่เท่าที่ดูก็ขายได้ทุกร้านนี่
ราคาสินค้ามันมีขึ้นมีลงตามกลไกตลาดและฤดูกาลนะ

คือนายกบอกว่าก็เห็นขายได้ทุกร้าน
แต่พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าเออไอ้ขายมันก็พอขายได้แต่มันขายได้ไม่ดี
คือบางทีมันก็ต้องแยกนะระหว่างขายได้กับขายดีซึ่ง
ซึ่งนายกเองก็ไปแนะนำแม่ค้าบางคนก็บอกว่า
เอาเนี่ยถ้ามันขายไม่ดีก็เอาของมาแต่พอขายละกัน

หรือท่านก็บอกว่าเอาทำการตลาดดีไหม
ใช่ ให้คลึกคลื้น หาลูกค้าประจำดีไหม
หาลูกค้าประจำสิอะไรแบบนี้

คือลูกค้าประจำก็มีน้อยพอลองทำการตลาดนะ
อย่างเช่นให้เขา เชื่อสินค้าไว้ก่อนอะไรอย่างนี้

ก็ทำอย่างนั้นไม่ค่อยได้เท่าไหร่ใช่ไหม

ซึ่งระหว่างที่นายกรัฐมนตรี
นำคณะเดินทางไปที่ชุมชนวัดบางไผ่

ย้ำเหมือนเดิมแบบไม่ได้มาหาเสียงนะใช่แล้วก็มันมีประเด็นเรื่องของ

ที่ว่ามีคนแบบบอกว่าเออ

เป็นนโยบายที่แบบเหมือนหาเสียงหรือเปล่า

นายกก็บอกเลยนะคะบอกว่า

ไม่ได้ทำเรื่องนี้เพื่อให้คนรักเลย

ก็ใช้งบตามความเหมาะสมที่ควรจะต้องเป็น

บ้าหรือเปล่าร้อยหนึ่งแล้วได้บัตรเลย

ทำตามขั้นตอนต่างหากเป็นการดูแลประชาชน
นายกบอกด้วยว่าสี่ปีเร็วจังเลย

แต่เพราะรู้สึกว่าปัญหาที่เกิดขึ้น
มันยังแก้ไม่เสร็จเลยปัญหามันมีเยอะ
ปีแล้วเหรอยังแก้ได้ไม่เสร็จเลย

นายกก็ฝากบอกนะคะว่าเอาเลือกให้ดีก็แล้วกันนะ
ตั้งใจเลือกมีบทเรียนกันอยู่แล้ว
ทำให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยหน่อย
นายกบอกว่าจริงแล้วนายกเป็นคนน่ารักพอสมควรนะ

จะพยายามใจเย็นให้มากขึ้น

แต่ก็เตือนไว้บอกว่าปีหน้าเลือกตั้งแล้วเนี่ย
อย่ามาทรยศอย่ามาขัดแย้งอะไรกันอีกนะ
อย่าให้มีนะเพราะว่าปีหน้าจะมีงานมงคลใหญ่ อืม
ไปดูประเด็นที่นายกถูกโจมตีกันหน่อยนะคะ
เรื่องนี้พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
รวมถึงนายพุทธิพงศ์ปุณกันโคศกรัฐบาล

สำหรับข้อกล่าวหาของหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุล
อดีตรองนายกรัฐมนตรีด้านเศรษฐกิจในรัฐบาลคสช.
บอกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัว
เป็นเรื่องของคนที่ไม่ชอบกันเป็นการส่วนตัว
เรื่องที่พูดเนี่ยเข้าใจคลาดเคลื่อนกันไปทั้งนั้น
พลเอกประวิทย์บอกเลยนะว่าเป็นการพูดไปเรื่อยไม่ได้มีหลักฐาน
พอถูกถามว่าตกลงแล้วหม่อมอุ๋ยหม่อมราชวงศ์ปรีดียธร
ไม่ลงรอยกับทีมเศรษฐกิจชุดปัจจุบันใช่ไหม
เพราะมันมีกระแสมาตั้งแต่ตอนที่เปลี่ยนเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีแล้ว
พลเอกประวิทย์บอกว่าเกิดด้วยกันทั้งนั้นแหละ
พอหลังจากเขาออกไปจากคอรมอก็ไปคิดเอาเองก็แล้วกัน ครับ
ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับกรณีที่มีคลิปวิดีโอในสังคมโซเชียล
ที่มีผู้ชายคนหนึ่งอ้างว่าถูกชักชวนให้สมัครสมาชิกพักพลังประชารัฐ
เพื่อแลกกับการรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของรัฐบาล
พลเอกประวิทย์บอกเลยว่า ฝ่ายความมั่นคงควบคุมตัวบุคคลที่อัดคลิปเผยแพร่ไว้แล้ว
ตอนนี้สอบสวนอยู่ค่ะ จะเป็นกลุ่มต้านรัฐบาลหรือเปล่าตอนนี้ยังไม่รู้
รอผลการสอบสวนก่อนก็แล้วกัน
ส่วนพักพลังประชารัฐเองมีความเคลื่อนไหวเหมือนกันนะคะ
แถลงการชี้แจงเลยค่ะว่าจากการตรวจสอบเนี่ยรู้มาว่าคลิปนี้ถูกถ่ายที่จังหวัดยโสธร
เบื้องต้นก็ตรวจสอบภาพและเสียงแล้วไม่มีหลักฐานตามที่ผู้บันทึกคลิปกล่าวอ้าง
ที่ผ่านมาก็เคยตักเตือนสมาชิกที่กระทำการฝ่าฝืนข้อบังคับ
ในการเป็นผู้แสดงเจตจำนงเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งไปส่วนหนึ่งแล้ว
ถ้าพบว่าสมาชิกคนไหนทำการฝ่าฝืนหลักการของพรรคแบบนี้อีก ก็จะถูกลงโทษอย่างเฉียบขาดนะคะ
ส่วนพันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกรกตบอกว่า
เรื่องคลิปตอนนี้ยังไม่ได้มีการนำเข้าที่ประชุมกกตค่ะ เพราะว่ายังอยู่ในขั้นตอนของการสอบสวนข้อเท็จจริง
ซึ่งเรื่องนี้กรกตสามารถตรวจสอบได้เลยไม่ต้องรอให้มีใครมาร้องนะคะ
เช่นเดียวกับก่อนหน้านี้ที่มีข่าวว่าพรรคการเมืองหนึ่งเรียกเก็บบัตรประชาชนชาวบ้านอะจำได้ไหมเขาก็บอก
เรื่องนี้กกตก็ตรวจสอบอยู่เหมือนกัน เมื่อตรวจสอบหลักฐานแล้วถ้าเห็นว่ามีมูลกระทำเป็นการกระทำเข้าข่ายของกฎหมาย ที่บัญญัติไว้ นะครับสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งโดยอาจจะเป็นกลุ่มงานสอบสวนหรือกลุ่มงานพรรคการเมืองก็ตามก็จะประมวลเสนอคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อให้ทำการไต่สวน
ส่วนกรณีเรื่องของการจัดโต๊ะจีนที่พักการเมือง

ตอนนี้อยู่ระหว่างรอให้พักพลังประชารัฐเนี่ย
จัดทำรายละเอียดชี้แจงต่อประชาชน

กรกตบอกว่าก็มีเวลาให้ชี้แจง สามสิบ วัน

ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการของการรอค่ะ
ส่วนความเห็นคุณผู้ชมก็

ส่งเข้ามาด้วยนะบอกแย่มากบางคนก็แบบ

คือบางคนบอกว่าที่บอกว่าเศรษฐกิจดีเนี่ยดีเฉพาะบางคนบางกลุ่มหรือเปล่า

รัฐบาลใหม่พักที่เข้ามาเป็น
รัฐบาลที่มีอำนาจในการร่างนโยบาย

นโยบายที่กระตุ้นเรื่องของปากท้องเนี่ย
ให้มันเห็นผลเป็นรูปธรรมให้ประชาชนเขาแบบ